ภาค เจ็ดคือตอนนี้เป็นจุดศูนย์รวมเลย อ่า ก็ใช่
นักข่าวไปปักหลักรอทุกวันเลยเพราะว่าจะมีการสอบปากคำ
จะดูภาพจากกล้องวงจรปิดจะถลงแถลงอะไร
จะมาที่นี่แล้วเมื่อวานที่นักข่าวไปรอไปดักนะ
แล้วเจอใครเจอพ่อเจอแม่เจอเมียเจอทนายของ กำนันนก อืม อ๋
เพราะว่าเขามาที่นี่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือผู้ใหญ่โยชน์หรือว่าผู้ใหญ่ประโยชน์นั่นเอง
อยากรู้ว่าคุณพ่อคะคุณพ่อกังวลอะไรไหมคะ
คุณพ่อคุณพ่อได้ไปเยี่ยมลูกคุณพ่อได้คุยกับกำนันนกอะไรบ้างคะ
นี่แหละค่ะผู้ใหญ่โยชน์ผู้ใหญ่ประโยชน์พ่อของกำนันนก
แล้วอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่โหดนะ
พ่อมาแล้วใช่ไหมแม่ของกำนันนกก็มา
แล้วก็มีภรรยาของกำนันนกรวมถึงทนายเชาแก่นสวาส
ซึ่งเป็นทนายความของกำนันนกจิ้มลูกศรให้คุณผู้ชมได้เห็นหมดแล้วนะคะ
ที่นั่งเรียงกันอยู่สี่คนก็ต้องมาสอบปากคำไว้ก่อนล่ะค่ะ
เอาข้อมูลทั้งหมดไปประกอบสำนวนคดี
เพราะว่าพอกู้ภาพจากเซิร์ฟเวอร์มาได้แล้ว
ทีนี้สื่อจะโฟกัสไปที่ผู้ใหญ่โยชน์ โฟกัสไปที่ทนายเชา
เพราะว่าเราก็อยากได้ข้อมูลไงนักข่าวก็ไปตามไปถาม
ยื่นไมค์จ่อไมค์ถามแต่ไม่มีใครให้สัมภาษณ์นะคะ
มีแค่ทนายชาวทนายชาวพูดแค่สั้นนิดเดียวเองคุณผู้ชม
บอกว่าเดี๋ยวหลังสอบเดี๋ยวจะออกมาคุยด้วย
แต่สุดท้ายคือทนายเช้าก็ไม่คุยนะคะเดินทางกลับทันทีค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้นะเจ้าหน้าที่ไปคุมตัวผู้ชายวัยรุ่นอีกคนนึง
เอามาสอบเพิ่มเติมคือเห็นว่าเขาบอกว่าเป็นลูกน้องของกำนันนก
แล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะว่าใช่ไหมใช่คนที่เอาปืน
ให้กับนักการเมืองท้องถิ่นที่มาในงานหรือเปล่า
แล้วมันมีการนี่ต้องดู ภาพนิ่งตรงนี้
ใช่แล้วเขาบอกว่ามีการตรวจยึดอาวุธปืนสั้นได้กระบอกหนึ่ง
ไปตรวจสอบทะเบียนไปตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองของปืนดังกล่าว
อันนี้ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยสรุปคือเป็นปืนของใคร
แล้วใช่ไหมที่เอามาให้กับนักการเมืองท้องถิ่นในงานนี้ นี่แหละค่ะครับ